กล้วยยิ่งแพงอยู่ด้วยช่วงนี้นะ
หวีละหกสิบบาทกล้วยน้ำว้านะคะหวีละ
เจ็ดสิบบาทนะคะเจอในตลาดนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วโจรเดี๋ยวนี้เขาก็คิดนะว่าจะขโมยอะไร
ขโมยกล้วย เกษตรกรอุตส่าห์ปลูกจะไปขาย
ขโมย ขายที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปดูกันค่ะ

นี่กล้วยหายไปเรื่องกล้วยที่ไม่กล้วยแล้วเนี่ย
เป็นกล้วยอยู่ในซุ้มไก่ชนของคุณพลสิทธิ์กลัวคำทรายนะคะ
อยู่ที่หลังบ้านของตัวเองนั่นเองนะคะ
บอกพี่กัดหน่อยตำบลหางดงอำเภอฮ่อจังหวัดเชียงใหม่
ใครที่มีกล้วยอยู่ในบ้านนะคะระมัดระวังกันเลยนะคะ

คนร้ายขโมยตัดกล้วยน้ำว้าที่ปลูกไปหายสิบหวี
กล้วยน้ำว้านี่ปลูกไว้เองแล้วก็จะใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบอาหารเสริมของไก่ชน
แต่ว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับใคร
เพราะคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กันนี่แหละนะคะ
ส่วนที่ตลาดเมืองใหม่ศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ของจังหวัดพบว่า
ตอนนี้กล้วยน้ำว้าราคาแพงจริงนะคะ
สูง สามสิบถึงสี่สิบ บาท สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ
เพราะว่าได้รับผลกระทบจากภัยแรงในช่วงที่ผ่านมา
ประกอบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนบางพื้นที่
มีลมพัดจนกล้วยนี้ล้มเสียหายกันไปนะคะ
ก็ทำให้ราคาแพงสองเดือนนับจากนี้
หากสถานการณ์เป็นแบบนี้เขาบอกว่าอาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกนะ

เจ้าโจรฮะอย่าไปขโมยของเกษตรกรเขา
เขาอุตส่าห์ปลูกไว้จะขายนะครับ
มาดูเรื่องราวของแพะกันบ้างดีกว่า
แพะอายุประมาณหนึ่งปีเข้าไปกินย่าในป่า
แต่ปรากฏว่าพลัดตกลงไปในบ่อน้ำบาดาน
ลึกกว่าเจ็ดเมตรและใครจะไปช่วย
ช่วยขึ้นมาอย่างไรไปดูกันนะฮะ
นี่แหละครับแพ้เคาะร้ายอายุหนึ่งปีเศษ
เข้าไปกินย่าในป่าภายในวัดสะมะเกลือ
หมู่ห้าตะบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

ได้เห็นต้นกระถิ่นซึ่งถือว่าเป็นของโปรดเลย
วิ่งไปเลยที่ต้นกระถิ่นปรากฏว่า
ตกลงไปในบ่อบาดานล้างนะครับความลึกเจ็ดเมตร
แพ้เขาก็ส่งเสียงร้องแม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ
เจ้าของได้ยินเดินตามหาจนพบว่าแพ้ตกลงไปอยู่ก้นบ่อ
โชคดีที่ในบ่อไม่มีน้ำนะ
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านและแจ้งหน่วยกู้ภัย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้เชือกผูกตัวโรยตัวลงไปในบ่อน้ำ
แล้วก็ใช้เชือกอีกเส้นผูกตัวแพ้นำขึ้นมาจากบ่อ
จนได้อย่างปลอดภัย
ดีนะเขาตัวไม่ใหญ่นะคะ